ผู้ชายคนนี้ไปนอนลอยคออยู่ในน้ำแก้ผ้าแก้ผ่อนด้วยครับ
แล้วบอกว่าหลวงปู่ช่วยด้วยหลวงปู่ช่วยด้วย

ผมเห็นแล้วปู่ ขอบคุณมากครับหลวงปู่ พี่ผมเห็นหลวงปู่ เฮ้ยคุณ กูเพื่อนมึงเนี่ยไม่ใช่พี่มึงลุกก่อน เฮ้ยที่ไฟบิ๊กกูจับได้แล้วบิ๊ก มามา เฮ้ย อะมึงลุกมามึงลุกมา
รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยไม่ไหวว่ะ

พอขึ้นมาจากน้ำได้แล้วเสื้อผ้าเสื้อผ่อนไม่ใส่นะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับเร่งช่วยเหลือผู้ชายคนนี้

คลองวังไรครับในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย
อำเภอเมืองชัยนาศช่วงตีสองครับ
ตีสองดึกสงัดแล้วนะฮะ คนเขาได้ยินเสียงหมาเห่า ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาเห่า
เห่าไม่หยุดก็เลยออกมาดูเอ้ามีคนมาลอยคออยู่ตรงนี้
ประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ครับระหว่างที่ลอยคออยู่ในคลองเนี่ย
ส่งเสียงร้องบอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วยลูกโดนของโดนมนต์ดำโดนคุณสัยช่วยด้วยช่วยด้วย

เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บก็เกลี้ยกล่อมบอกให้พี่ขึ้นมาจากคลองเถอะ
เขาไม่ยอมขึ้นครับนี่นะฮะขัดขืนด้วยพนมมือส่งเสียงร้องโวยวาย
จนสุดท้ายเอาเชือกลงไปมีคนไปพาตัวขึ้นมาดึงเชือกไต่เดินขึ้นมาแบบนี้ครับ
แล้วก็พูดบอกว่าหลวงปู่ช่วยด้วยช่วยด้วยพูดไม่หยุดเลย
อ้างว่าโดนของโดนมนต์ดำครับ
เจ้าหน้าที่นั้นนะฮะกว่าจะช่วยได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกอยู่เหมือนกัน
ระหว่างที่เขาบอกว่าหลวงปู่ช่วยด้วยช่วยด้วย

แล้วก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยฮะ

เหมือนกับว่าตื่นเต้นตกใจตลอดเวลา

รอยของหลวงปู่ที่มาช่วยเขาปรากฏขึ้นบนมือ
ทุกคนส่องเลยไหนรอยอะไรอะ
ตำรวจก็งงกู้ชีพกู้ภัยก็งงครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าคนที่ช่วยขึ้นมาเมื่อกี้
ยังไม่ใช่หลวงปู่นะ เป็นพี่กู้ภัย ค่ะ
ที่เขาแต่งตัวลงไปช่วยคุณขึ้นมานั่นน่ะ

ก็เลยพาตัวไปโรงพักสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วก็ถ้าทุกอย่างดีขึ้นก็เดี๋ยวคงปล่อยตัวกลับบ้าน

โดนมนต์ดำแล้วคุณใส่เขาว่าแบบนั้นฮะ

ฉะนั้นต้องติดต่อครอบครัวให้มาดูแล
ไม่งั้นเดี๋ยวจะก่อเหตุแบบนี้อีกนะ